อุดรธานีครับมีคุณแม่คนหนึ่งร้องไห้จนแทบจะไม่มีน้ำตาแล้ว

แล้วก็อยากจะฆ่าตัวตายด้วยเครียดมาก
ลูกชายสุดรักสุดหวงเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครับ

หลายครั้งที่ติดต่อมาว่าแม่มีเงินไหม
เขาอยากได้เงินหลายแสนจะได้มาประกันตัวหนูออกไป

สักพักโทรมาขอเงินอีกบอกว่าถูกจับตัวอีกแล้ว

หลายครั้งเลยครับคุณแม่เลยเอาหลักฐานมาโชว์ว่า

ว่าลูกฉันถูกจับตัวเรียกค่าไถ่จริงหรือเปล่า
หรือเขาติดพนันงอมแงมจนเสียผู้เสียคน
ใช่คือข่าวนี้คุณผู้ชมต้องฟังให้จบอย่างละเอียดนะ

ลูกแม่ถูกจับไปเรียกค่าไถ่จริงไหม

เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
ก็ร้องเรียนผ่านทางแอดมินเพจเฟซบุ๊คบ้านดุงอัปเดต

นายสัญญาอายุสี่สิบสี่เป็นลูกชายสุดรักหัวแก้วหัวแหวน
ลูกชายทำงานอยู่ที่ชนบุรี
วันดีคืนดีโทรมาบอกว่าแม่
ลูกถูกจับถูกขังไว้ที่โกดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วเขาเรียกเงินค่าถ่ายลูกด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ครับแหมวันแห่งความรัก

ด้วยความกลัวว่าลูกจะถูกฆ่าก็เลยตัดสินใจขายนาแปลง

เอาไปขายเอากระบะของญาติไปเข้าไฟแนนซ์
จริงเนี่ยญาติญาติก็พร้อมใจกันช่วยเหลือในรอบแรก
เพราะอะไรลูกชายของแม่เนี่ยที่ผ่านมาเติบโตมาเป็นเด็กดี
เชื่อฟังทำงานส่งเงินมาให้แม่โดยตลอด
แต่วันดีคืนดีมาถูกจับไปเรียกค่าไถ่
รอบแรกฟังก็ตกใจญาติญาติก็พร้อมใจกันช่วยฮะ
โอนเงินไปให้ลูกชายใช้หนี้เป็นเงิน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
พี่มิ้วคุณผู้ชมตัวเลขนี่เกือบล้านเลยนะฮะ
แสนกว่า หลังจากนั้นแม่บึ่งรถตีรถมาหาลูกที่กรุงเทพครับ
ถามว่าลูกเป็นยังไงบ้างเนี่ยหนี้หมดหรือยัง

หนูไม่ยุ่งเกี่ยวอีกแล้วหมดแล้วเข็ดแล้ว
บอกว่าเข็ดแล้วนะฮะ แม่ก็โอเค ค่ะ
ลูกปลอดภัยแล้วไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพนันอีก

คล้อยหลังไม่กี่วันฮะยี่สิบสี่กุมภาลูกโทรมาอีกแล้ว
แม่หนูถูกจับตัวเรียกค่าไถ่อีกแล้วอะ
รอบนี้เขาต้องเอาเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
แม่เครียดเลยครับรอบแรกนี่เจ็ดแสนกว่าแล้วนะ ค่ะ

ทุกข์ใจมากเอายังไงดีเพื่อให้ลูกได้ปลอดภัย
บากหน้าไปยืมญาติยืมเพื่อนบ้านแล้วโอนไปให้ครับ
รอบที่สองผ่านไป หายใจยังไม่ทันโล่งครับ อืม
มีนาคมลูกชายโทรมาอีกแล้วเห็นเบอร์โทรตอนนี้ใจไม่ดีแล้ว
เดิมเลยครับลูกบอกว่าแม่หนูถูกจับเขาเรียกค่าไทย
แต่รอบนี้เขาต้องการเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
แม่เครียดเลยหมดหนทางแล้วไม่รู้จะไปหยิบยืมใครแล้ว
ญาติก็ช่วยแล้วเพื่อนบ้านก็ยืมแล้ว
ระหว่างที่รอเงินเนี่ยลูกโทรศัพท์มาถี่เลยฮะ
ส่งข้อความมากดดันบอกว่าแม่ต้องรีบโอนนะ
เหล่านี้เลยทำให้ทั้งญาติและแม่เริ่มเอกใจ

หรือว่าติดพนันอย่างหนักแล้วหาข้ออ้างอื่นหรือเปล่า
ดูข้อความครับที่ส่งมา
คือส่งข้อความมากดดันแม่สารพัดเลย
แม่เองก็เริ่มรู้สึกว่าเออลูกโกหกฉันหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ
เครียดมากนั่นเลยเป็นที่มาว่าแม่ร้องจนแทบไม่มีน้ำตา
บางครั้งแม่เกือบคิดสั้นฆ่าตัวตายครับ
ตัดเพาะเลยว่าไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของฉัน
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับลูกคนที่เคยเป็นลูกสุดที่รัก
เป็นลูกที่แสนดีของฉันลองฟังครับ
เวรกรรมนี้แม่ไม่ได้ก่อทำไมแม่ต้องมารับใช้เวรใช้กรรมที่ลูกบอกแบบนั้นด้วย
ฟังมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าสงสาร คุณ แม่เหลือ เกิน โอ้ยแม่ว่าสิผูกคอตายหลายเทื่อแล้วล่ะ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ คุณแม่ อยู่บ้าน เป็นแม่บ้าน เฉยๆไม่ได้มี อาชีพนะ ก็รีตนลูกตนหลานซุมันน้อยๆอยู่นี่นะ

นี่รวมกันแล้วนี่ก็เกือบจะล้านแล้วมั้งเนี่ย
ก้อนแรกเจ็ดแสนกว่าก้อนที่สองอีกสองแสนกว่า
ก้อนที่สามยังไม่ทันโอนนะแต่สงสัย

และประสานขอความช่วยเหลือจากตำรวจครับ
ให้ตรวจสอบหน่อยว่าเรื่องราวที่ลูกบอกว่า
ถูกจับตัวไปเรียกฆ่าไทยสารพัดเนี่ย
จริงหรือเปล่า ซึ่งทุกคนเขาก็ภาวนาว่าเออ
ขอให้ถูกจับไปเรียกฆ่าไทย
แล้วเป็นเรื่องจริงเถอะอย่ามาโกหกเพื่อจะหวังเงินจากแม่
ที่ไม่ได้มีงานไม่ได้มีเงินมากมายเลย
แม่บอกครับเตรียมตีรถเข้ากรุงเทพแล้วฮะ
ยื่นขอความเมตตาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้เงินที่โอนไปให้ลูก
ตอนนี้ก็ร่วมจะหนึ่งล้านแล้วโชคดีว่าครั้งสุดท้าย
ที่ขอมาแสนกว่าเนี่ยยังไม่โอนให้ไปนะฮะ
ไม่เช่นนั้นหมดเงินไปล้านกว่าแน่นอน
แล้วยังไม่รู้เลยว่าเงินที่ไปหยิบยืมเพื่อนบ้าน
ญาติเอารถไปเข้าไฟแนนซ์
จะหาเงินที่ไหนไปคืนให้กับญาติกับเพื่อน บ้าน ค่ะ

แม่ฝากบอกว่าสันเอ้ยกลับมาเจอแม่
กลับมาเป็นลูกสรรที่ดีคนเดิมของแม่เถอะ
เจอกันมาคุยกันรอฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมด้วยฮะ
โอ้โหแล้วแม่ก็โอนไปให้เยอะแล้วเนอะน้องคิง
หรือจะเรียกค่าถ่ายทิพย์
อะไรทิพย์เดี๋ยวนี้เป็นข่าวเยอะตายทิพย์อะไรทิพย์